เข้าใจแหละว่ามันก็กลัวโดนลูกหลงเพราะก็มีหลายเคสเหมือนกันที่เข้าไปช่วยแล้วถึงแก่ชีวิตก็มี

ไม่ต้องรอผู้เสียหายแจ้งความเองก็ได้
ผู้ที่เป็นพยาน สามารถแจ้ง ความเรื่องของการทำร้าย ร่างกายได้นะครับ อืมเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งพิษรักแรงหึงวันวาเลนไทน์นะคะ

หนุ่มใหญ่บุกใช้มีดไปจ้วงแทงผู้หญิง
เป็นอดีตแฟนสาวนะคะบาดเจ็บสาหัสเลย
สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าฝ่ายหญิงควงหนุ่มคนใหม่มาเย้ย
นี่เป็นสภาพของคนเจ็บนะคะ
นางสาวนิพาพรอายุ สี่สิบ ปี

ตำรวจแพทย์และกู้ภัยก็ไปช่วยเหลือ
ปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบถามนายอภิษฎหลานชายของผู้บาดเจ็บ
ที่เดินทางมาที่เกิดเหตุเนี่ยก็เล่าบอกว่า
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นป้าเขาเอง ไปทำงานที่กรุงเทพได้สักระยะ แล้วก็กลับมาทำงานที่ห้างดังกล่าวได้เพียงแค่สองวัน ครับ
จนกระทั่งตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นอดีตแฟนเนี่ย คอยส่งเงินให้ใช้อยู่เป็นประจำด้วยนะ
ทราบว่าป้าพาเพื่อนชายกลับมาจากกรุงเทพด้วย
ก็ไม่พอใจไงเพราะตัวเองก็ยังส่งเงินให้อยู่
บุกไปก่อเหตุแบบนี้นะคะและอาศัยช่วงชุนละมุนหลบหนีไปค่ะ
หลังจากเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ คือในอำนาจเกิดจตุรัสอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เดี๋ยวจะเร่งนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ
ก่อเหตุในห้างเลยนะครับเพราะว่าตัวผู้ชายไปแทงผู้หญิงตรงเคาน์เตอร์เลยฮะ